กลับมาช่วงนี้เนี่ยเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอกระต่ายหน่อยนะฮะ
คุณหมอกระต่ายก็อย่างที่ท่านทราบข่าวกันนะครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณหมอกำลังข้ามทางม้าลาย
สุดท้ายเนี่ยถูกจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยขี่มาชนจนท่านเสียชีวิต

มันเป็นอันตรายจนถึงขั้นถึงแก่ชีวิตกันเลยนะครับ
คือคุณหมอยืนรอเพื่อข้ามถนนอยู่นะฮะ
ภาพตรงนี้เนี่ยด้วยความเคารพนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อให้เห็นว่าที่คนขี่จักรยานยนต์เขาบอกมองไม่เห็นเนี่ย

นี่คือนาทีเกิดเหตุ เราขอหยุดไว้เท่านี้นะ นาทีเกิดเหตุ เรา
ขอให้ดูเท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะเป็นภาพนิ่งแล้วนะฮะ
แต่ก่อนที่คุณหมอจะข้ามออกมาเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า
รถแต่ละคันทั้งรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์บางคันเนี่ย
แล่นผ่านหน้าคุณหมอชิวไปเลยก็มี
คือเอาจริงทางม้าลายเนี่ยตามเวลาเราสอบใบขับขี่กันเนาะคะ

ผ่านไปเลยเวลาเราสอบใบขับขี่กันเนี่ย

คุณต้องหยุดดูก่อนว่ามีคนจะข้ามไหม
ไม่ใช่ว่าเห็นไม่มีคนข้ามแล้วคุณก็ไป

แต่เนี่ยคุณเห็นด้วยซ้ำว่าคนกำลังเดินข้าม

รถเก๋งคันหนึ่งผ่านหน้าไปเลย

เพราะว่ามอเตอร์ไซคันนั้นไม่หยุดไงคะ

มอเตอร์ไซค์วิ่งเลนขวาสุดก็ไม่ได้นะคะ

แล้วบอกว่ายอมรับว่าขี่รถมาเร็ว
แต่มองไม่เห็นจริงเพราะว่ารถตู้เนี่ยบังอยู่

เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดบนถนนตรงนี้จะเป็นหลักฐานเลยนะครับทุกผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ค่ะ
แล้วสังคมพูดถึงแล้วก็จับตากันเนี่ย
เพราะเมื่อวานนี้ เพื่อนหมอ ของคุณหมอกระต่ายที่ท่านเสียชีวิต
โพสต์เรื่องราวภาพเหตุการณ์ของคุณหมอเป็นภาพอุบัติเหตุในที่เกิดเหตุนะ
แล้วขอว่ารถคันไหนมีภาพจากกล้องหน้ารถ

เพราะต้องการหลักฐานทางคดีเพื่อความเป็นธรรมให้กับคุณหมอแล้วก็ครอบครัวของคุณหมอ
กล้องตัวนี้น่าจะเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุด

อย่างเช่นเอาเรื่องข้ามทางม้าลายจอดไม่จอดอันนี้เรื่องใหญ่

จักรยานยนต์แล้วตำรวจขี่มาด้วยคุณขี่อย่างนี้

คุณบอกว่ามองไม่เห็นเพราะรถตู้บัง
ที่สำคัญก็คือเกิดเหตุแบบนี้
มีผู้ถูกรถชนตอนข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิต ครอบครัวของผู้สูญเสีย
เขาต้องมาไล่หากล้องวงจรปิดเองหรือเพื่อเป็นหลักฐานทางคดี
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต
ภูมิราชนครินนะครับถนนพญาไทยเขตรัชเทวีกรุงเทพ
คุณหมอที่เสียชีวิตคือคุณหมอกระต่ายท่านชื่อจริง
ชื่อแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลนะครับ
กำลังเดินข้ามทางม้าลายแล้วก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
ถูกจักรยานยนต์คันนี้พุ่งเข้ามาชน กู้ภัยรีบมาช่วยนำคุณหมอ
ส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายคุณหมอเสียชีวิตนะครับ
นี่คือภาพตอนที่เกิดเหตุเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณหมอกระต่าย
อายุ สามสิบสาม ปีนะครับท่านเป็นจักษุแพทย์นะครับ
เป็นหมอรามาธิบดีรุ่นสี่สิบสองนะฮะค่ะจากสู่แพทย์นี่โอ้โห
กว่าจะเรียนจบกันเนี่ย หลายปีนะครับแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
น้อยมากมากในประเทศไทย คือเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ย
เรียนเชี่ยวชาญสองสายนะคะก็คือเนี่ยด้านจอตาแล้วก็วุ้นตา
แล้วก็จักษุวิทยาภูมิคุ้มกันอักเสบเขาบอกว่าด้านหนึ่งเนี่ย
มีบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าคน อีกด้านหนึ่งมีไม่ถึงห้าสิบคนด้วยซ้ำ ครับ
ซึ่งคุณหมอกระต่ายเป็นหนึ่งในทั้งหนึ่งร้อยและหนึ่งในห้าสิบนั้นนะคะ และต้องมาเสียชีวิต
เพราะถูกรถจักรยานยนต์ที่บอกว่าขี่มาเร็วแต่มองไม่เห็น มีรถบัง
แล้วท่านกำลังข้ามทางม้าลายนะครับ คือไม่ใช่หมายความว่า ค่ะ
เป็นคุณหมอแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะฮะต่อให้เป็นใครก็ตามเนี่ย
เขาก็ไม่ควรจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการข้ามทางม้าลายไม่ใช่หรือ ถูกต้องค่ะ
ทำไมไม่จอดกันทำไมไม่ชะลอกันบ้างส่วนคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
คือสิบตำรวจรีนรวิทย์บัวดกอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการอารักษาหนึ่ง
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
หรือว่าตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับหลังจากพุ่งชนคุณหมอไปแล้ว
รถก็ถลายไปประมาณยี่สิบเมตร พร้อมกับร่างคุณหมอด้วย
ค่ะ ซึ่งสิบตำรวจรีนรวิทย์บาดเจ็บเล็กน้อย
จักรยานยนต์ที่ขี่มาเป็นบิ๊กไบท์รุ่นดูคาตินะครับ
มอนสเตอร์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มีภาพจากกล้องหน้ารถตู้
ค่ะคันที่ ตำรวจบอกว่าโดนบังใช่ไหม คันที่จอด
ที่อยู่เลนกลางคันที่จอด เขาขับกันมานะฮะ
เขาก็ชะลอชะลอตรงเนี้ยตรงที่เห็นคนเดินข้ามถนนทางม้าลาย
ค่ะ แล้วคันนั้นก็มาเลนขวาชนคุณหมอเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้านาฬิกานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากเกิดเหตุเนี่ย เพื่อนของคุณหมอแล้วก็ครอบครัว
ได้แชร์ภาพเหตุการณ์ที่เป็นภาพอุบัติเหตุบนท้องถนน
ไม่ใช่ภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้นะครับไม่ใช่ภาพจากกล้องหน้ารถ
เพื่อตามหากล้องวงจรปิดหรือภาพจากกล้องหน้ารถของคันไหนก็ได้
บันทึกเหตุการณ์ได้เพื่อขอมาเป็นหลักฐานทางคดี ค่ะ
นี่คนก็ยิ่งพูดถึงกันใหญ่ว่าโอ้โหนี่มันขนาดนี้เลยเหรอนี่
คือเวลามีคดีอะไรเนี่ยเราก็ได้ยินกันบ่อยว่า
เอายังไงก็ไปหาภาพหลักฐานมานะ นี่คุณหมอกระต่ายเนี่ย ค่ะ
เพื่อนกับครอบครัวบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเลย มันเป็นแบบนั้นจริง
ต้องไปหากล้องวงจรปิดหาภาพหลักฐานทางคดีกล้องหน้ารถประกาศหาตามสื่อสังคมออนไลน์ว่าใครมีหลักฐานบ้าง
เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมฮะบอกเพื่อนเดินข้ามทางม้าลายมีรถอื่นหยุดให้ข้าม
แต่บิ๊กไบค์ดูคติสีแดงพุ่งมาชนเพื่อนเสียชีวิตค่ะ จึงขอความกรุณาหากรถคันใดมีบันทึกเหตุการณ์จะขอภาพหน่อยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสนท่านเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์
ในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นรามาธิบดีสี่สิบสอง แล้วก็ลงเรื่องของกำหนดการเรื่องของพิธีศพต่าง
พร้อมกับบอกว่าการที่คนรู้จักเสียชีวิตกระทันหันเป็นอะไรที่ใจหายมาก
เคยประสบกับตัวเองมาครั้งหนึ่งตอนเพื่อนร่วมรุ่นรามาเสียชีวิต
ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจมาก ตอนนั้นก็ทำใจโดยจดจำสิ่งดีที่เพื่อนคนนั้นได้ทำเอาไว้
และพร้อมที่จะทำสิ่งดีต่างให้สังคม เหมือนที่เพื่อนคนนั้นเคยทำ
คือคุณหมอสมิทเนี่ยยังพูดถึงเรื่องของทางม้าลายในประเทศไทยด้วย

ว่ามันจะเป็นแบบต่างประเทศเขาบ้างได้หรือไม่
ที่อื่นเนี่ยเขาเห็นทางม้าลายเนี่ยเขาชะลอเลยนะ

หยุดค่ะหยุดดูว่ามีคนจะข้ามไหมถ้าไม่มีเขาถึงไปต่อ
หรือถ้าทางม้าลายไหนที่เขามีสัญญาณไฟให้คนข้าม
เขาก็ต้องหยุดรอจนกว่าแม้ว่าจะไม่มีคนข้ามแต่ถ้าไฟเป็นสีเขียว
ก็ต้องหยุดจนกว่าไฟจะเป็นสีแดงคือห้ามคนข้ามรถถึงจะไปได้
บ้านเราเนี่ยต่อให้ทางม้าลายไหนมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงเนี่ย

ทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปเรื่องที่ว่าเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถของรถตู้สีบรอนเทาใช่ไหมคะ

ที่ทาง ผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจตรี บอกว่าเขาถูกรถตู้คันนี้แหละ บัง
ก็เลยทำให้มองไม่เห็นคุณหมอกระต่ายเดินข้ามถนนแล้วก็เลยพุ่งชนคุณหมอแบบนี้
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถตู้
ถ้าลองเอามาเทียบอีกมุมนึงเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำให้ดูตำแหน่งจากมุมนี้ค่ะ
จะเห็นว่ารถตู้เนี่ยอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์อีก
อยู่ข้างหลังดูคติของสิบตำรวจตรีคนก่อเหตุอีก
หลายคนบอกว่าคุณตำรวจบังยังไงเหรอ
เอาตรงไหนมาบังเหรอในเมื่อคุณล้ำหน้าของรถตู้ไปตั้งเยอะ

หลายคนก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดสมมุติขี่ตีคู่กันมาจริง
ถ้าดูจากความเร็วของการขับรถมารถตู้เนี่ยเขาชะลอใช่ไหมคะ
แต่จังหวะดูคติที่มาเร็วถ้าขี่ตีคู่กันมาจริงเนี่ย
ดูคติจะมองไม่เห็นทางซ้ายเลยว่ามีอะไรอยู่บ้าง
สมมุติว่าคุณขี่ตีคู่กันมาแล้วรถตู้บางทัศนวิสัยของคุณจริง
แต่ข้างหน้าคืออะไรคะทางม้าลาย
ไม่มีทางที่คุณจะมองไม่เห็นทางม้าลาย
อันนี้คือคำถามที่คนถามกันเยอะมาก

แล้วทำไมคุณถึงขี่เร็วขนาดนี้
และคุณเป็นตำรวจแล้วคุณก็เอาจักรยานยนต์ที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย

แล้วชนคนเดินข้ามทางม้าลายแบบนี้เนี่ย

แต่พอคุณเป็นตำรวจเนี่ยตำรวจขึ้นชื่อเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายไง

คือในแง่ของกฎหมายเนี่ยตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไปแล้ว

ว่าแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
แต่นี่คือหลักฐานที่ทางครอบครัวของคุณหมอกระต่าย
จะสามารถนำมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับท่านได้ด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ครอบครัวของคุณหมอกระต่าย

ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยใช้เวลาทำพิธีอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับ
จากนั้นก็ได้นำสิ่งของในพิธีต่าง
ไปที่วัดนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณหมอกระต่าย

คือผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่
ทางเท้าตรงนี้ถนนเส้นทางนี้เนี่ย

หลายคนก็จะยกมือไหว้
เพื่อแสดงความอาลัยให้กับคุณหมอกระต่ายด้วย
คือเราได้ดูจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
บริเวณหน้าสถาบันโรคไตภูมิรัชนครินทร์
ห่างจากแยกพญาไทยแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ตรงนี้เนี่ยพบว่าบริเวณป้ายสถาบัน
จะมีกล้องวงจรปิดอยู่สองตัว
ซึ่งสถาบันก็ได้มอบหลักฐานตรงนี้ให้กับทางครอบครัว

จุดที่คาดว่าบันทึกเหตุการณ์ได้
ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุเนี่ยจะมีกล้องอยู่นะฮะ
แล้วทีมข่าวของเราได้คุยกับวินจักรยานยนต์ในพื้นที่

อย่าว่าแต่ตรงจุดเกิดเหตุของคุณหมอกระต่ายเลย

โดยเฉพาะเวลาช่วงโรงเรียนเปิดเนี่ยนะ
โอ้โหเด็กนักเรียนเดินข้ามถนนกันเนี่ย
ถูกรถชนกันเป็นประจำค่ะ

แล้วส่วนใหญ่ที่ชนเนี่ยจะเป็นจักรยานยนต์ชนคน
จุดที่คุณหมอกระต่ายถูกจักรยานยนต์ชน
จะเป็นจุดที่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เนี่ย
หลุดไฟแดงมาจากแยกพญาไทย
ซึ่งจะมาเจอทางม้าลายตรงนี้
คือจะห่างจากจุดที่หลุดไฟแดงมาประมาณร้อยห้าสิบเมตร
เพราะฉะนั้นพอไฟเขียวจากตรงนู้นมาเนี่ย

คือจะมีทางม้าลายหรือไม่มีเนี่ย

ลักษณะอุบัติเหตุจะเป็นยังไงครับส่วนใหญ่ อ๋อ

มันได้ไฟเขียวมามันก็พุ่งแล้ว
ก็มาทำตีมเส้นม้าลายใหม่อะไรต่ออะไร

เป็นรูปสัญลักษณ์คนข้ามแค่นั้น

ครอบครัวก็นำร่างของคุณหมอกระต่ายค่ะ

ที่สาราสามวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ

มีนายแพทย์อนิรุธสุภวัชริยากุล

คุณแม่น้องแล้วก็ญาติญาติมาร่วมพิธีด้วยนะคะ

ญาติเนี่ยมาจุดทูบที่หน้ารูปของเธอ
ที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าสาลา
ทุกคนคือยืนร้องไห้กันอยู่หน้ารูปคุณหมอค่ะ
ระหว่างที่ยกมือไหว้หน้ารูปลูกสาวนะคะ
คุณพ่อเนี่ยนะเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าตอนนี้ไม่ได้สนใจเรื่องคดีความเลยนะ
แต่น่าจะมีผู้ใหญ่กำกับดูแลให้อยู่

เมื่อวานตำรวจที่ขี่บิ๊กไบท์ชนลูกสาว

มากราบขอโทษกราบที่เท้าเลย
แล้วก็มาตอนรดน้ำศพที่โรงพยาบาล

ที่ว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดกับลูกพ่อ
พ่อเสียใจมากเพราะว่าหลังจากนี้
ไม่รู้ว่าจะอยู่กันยังไงมันเหมือนหัวใจแตกสลายอะค่ะ
หมอกระต่ายเนี่ยเขาได้งานที่ดีแล้วเขากำลังรอบรรจุอยู่
แต่สุดท้ายต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พ่อมีลูกสาวสองคนเป็นจักษุแพทย์ทั้งคู่

ที่สำคัญก็คือว่าวันพรุ่งนี้ยี่สิบสี่มกราคม

คุณพ่อบอกว่าแทนที่พ่อจะได้จุดเทียนวันเกิดให้ลูก
กลายเป็นว่าพ่อต้องมาจุดทูบหน้าศพลูกแทน

กลายเป็นว่าทุกวันนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปในแต่ละปี
วันใกล้ถึงวันเกิดหมอกระต่ายทีไร

ก็บอกว่า ไม่ได้เครียดแค้นนะ
แต่เสียใจมากไม่รู้เราจะอยู่กันยังไง

โกรธมันก็คงต้องมีนะ

จดจำวันเกิดแล้วก็มี
มีแฮปปี้กันทุกคนทุกปี

ก็เป็นปีที่ไม่มีน้อง
คือคุณพ่อเองนะคะก็จุดทูปที่หน้ารูปลูกสาว
พ่อก็นิ่งไปแล้วก็เหมือนกับว่าจุดทูปบอกลูกอะค่ะว่า
ให้ไปอยู่ที่สุขสบายตลอดไป
เดี๋ยวพ่อจะดูแลแม่กับน้องเองนะคะ

เราได้คุยกับคุณลุงของคุณหมอกระต่ายค่ะ
คุณอนุสรสุภวัจริยากุลนะคะก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องคดีเหมือนกัน

ก็ต้องไปไล่ขอดูกล้องวงจรปิดกันเอง

แล้วมุมเดียวที่มีมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่า
บ้านเราเนี่ยระบบต่างมันทันสมัยขนาดนี้แล้ว
ทำไมยังต้องไปขออนุญาตจากหน่วยงานอื่น

ในการที่จะขอหลักฐานสักชิ้นหนึ่ง
ตอนนี้ครอบครัวเองบอกว่ายังตั้งสติไม่ค่อยทันค่ะ

แล้วจะไปจัดการเรื่องคดี
อยากให้ความเป็นธรรมกับหมอกระต่าย
คุณหมอกระต่ายเพิ่งเรียนจบมาเป็นหมอได้สองเดือน

แล้วพ่อเนี่ยพ่อของหลานสาวเนี่ย
ก็เพิ่งเกษียณราชการจากหมอจสุเมื่อปีที่แล้ว
ก็วาดฝันเลยว่าเดี๋ยวลูกสาวนะจะสารต่อด้านการแพทย์
สุดท้ายมันพังไปหมดเลยค่ะ
ที่เขาไปเจรจากับตำรวจครั้งแรกเนี่ย
มันก็เกี่ยวกับอันนี้ที่ ที่ผมรู้สึกสงสัยว่า
กล่องตัวเดียวที่ไม่ชัดเนี่ย
แล้วกทมเนี่ยเมืองไทยเนี่ย เจริญขนาดเนี้ย มีกล้องแบบนี้ละ ดูได้แค่นี้ มันก็ต้องดูตัวอื่นได้อีก
เราไม่ได้พูดกับเจ้าที่ตำรวจโดยตรงแต่ว่า ลูกเขยที่เขา มาช่วยดูแล เขาก็บอกว่า ตำรวจว่า ถ้าจะดูกล้องทั้งหมด
เป็นรถอะไร เพียงแต่ว่าบอกยี่ห้อรถเราก็คิดว่ามันไม่น่าไม่น่าใช่รถที่ใช้ในราชการนะ

ผมก็ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่ใช่ต้องต้องให้ความยุติธรรม แต่เรื่องคดีอยากจะให้ให้ความยุติธรรม
ผมเห็นว่าคนคนทั่วไปก็คง คิดเหมือนเราอะนะ
พยายามส่งรูปส่งอะไรมาให้นะ
ผมคิดอย่างนั้น

ที่วัดพระศรีมหาธาตุ

จากครอบครัวแล้วเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมงานของคุณหมอกระต่าย
วันนี้ก็มาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณหมอเจี๊ยบแพทย์หญิงละละนากล้องธรณิน
อดีตนางสาวไทยนะฮะที่เป็นคุณหมอด้วยนะครับ

นี่ฮะ คือคนมากันเยอะมากนะครับก่อนที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมี พระพิธีน้ำหลวงอาบศพนะครับ
รณัฐเป็นรุ่นน้องของคุณหมอกระต่ายบอกว่าได้ร่วมงานแล้วก็รู้จักกับหมอกระต่ายมานาน
รู้สึกเสียดายแทนคนไข้ด้วย ที่ต้องสูญเสียหมอดีไป
เพราะว่าหมอกระต่ายเนี่ยเป็นแพทย์ด้านจักษุที่เก่งมากในประเทศไทย
แถมยังเป็นแพทย์เฉพาะทางที่มีไม่กี่คนในประเทศไทย
เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนไข้เป็นหมอที่มีอัธยาศัยดีมาก
หลังจากทราบข่าวทุกคนก็ตกใจมาก เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณหมอกระต่าย
จะต้องมาจากไปด้วยอุบัติเหตุแบบนี้ แล้วอายุก็เพียงแค่ สามสิบ กว่าเท่านั้นเองสามสิบสาม
เท่านั้น กำลังจะสามสิบสี่วันพรุ่งนี้อะค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนกังวลเรื่องคดีนะครับ
เพราะอยากให้ตำรวจคู่กรณีที่ขับรถชนคุณหมอกระต่ายจนเสียชีวิตได้รับโทษให้ถึงที่สุด
วันนี้มีโอกาสมาร่วมพิธีรดน้ำศพของคุณหมอกระต่าย
แล้วก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอกระต่าย
คุณพ่อคุณแม่ยังทำใจไม่ได้อย่างคุณแม่เนี่ย
นอนไม่หลับเลยนะฮะ นอนไม่หลับเลยอืม
เป็นพี่ที่น่ารักครับ
แล้วก็มีมีเมตตาแล้วก็เหมือนพี่
จริงใจแล้วก็มีน้ำใจมากหมายถึงว่าเวลาที่น้องคนไหนมีปัญหา
หรือว่ามีความทุกข์อะไรพี่เขาดีเทคได้
แล้วก็ แบบถามสาธุสุดิตตลอดแล้วก็ช่วยเหลือ
สมมุติว่าอยู่เวรด้วยกันก็คือแบบพี่เขาช่วยเต็มที่ทุกอย่างช่วย
มีอะไรช่วยเกินหน้าที่ด้วยซ้ำที่ตัวเองจะช่วยแล้วก็แบบแบ่งปัน
ขนมอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาใช่ครับก็ตกใจครับ
แล้วก็ก็เสียใจแบบหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าแบบ
เป็นพี่ที่พี่ที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์
แบบนี้เกิดขึ้นกับพี่ที่เรารู้จักแล้วก็เพิ่งจะเพิ่งจะแบบพี่เขาเพิ่งจะเรียนจบ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของต้นสังกัดของตำรวจที่ก่อเหตุนะครับ
สิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยซึ่งเป็นตำรวจชุดคอฝอของกองบัญชาการตำรวจนครบาล วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มอบหมายให้รองผบชน แล้วก็รองผู้บังคับการกอง ค่ะ

ตำรวจนครบานมา

กับครอบครัวของคุณหมอกระต่าย

แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ คุณหมอเนี่ยเรียนต่อคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรุ่นที่ สี่สิบสอง
แล้วกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลสระบุรีคุณหมอมุ่งมั่นแล้วรักในอาชีพแพทย์มาก
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อเฉพาะทางจากสุวิทยาที่วัดไร่ขิง ต่อยอดจากสุวิทยาภูมิคุ้มกันอักเสบ
และศึกษาต่อเฉพาะทางต่อยอดจอตาและวุ้นตาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ที่มันเขาเรียกว่าตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมคะ
คุณหมอกำลังจะเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ใช่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วคุณหมอไม่ได้ไปนะคะ อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าตำรวจขี่บิ๊กไบท์ชนคุณหมอเสียชีวิตค่ะ
จากสุวิทยาวัดไร่ขิงนี่ถ้าผมจำไม่ผิดจะคือในส่วนของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ด้วยนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเอาดูเรื่องของคดีความหน่อย

เรื่องของคดีความเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ ไปชนคุณหมอกระต่ายเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราตรวจสอบไปยังพันธมตเอกบวรพบสุนทรเลขา
ท่านเป็นภูมิกับการสอนอพญาไทยเจ้าของพื้นที่นะครับ
ได้มามอบตัวที่สอนอพญาไทย

คือเมื่อวานนี้ที่มามอบตัวเนี่ย
หลังจากไปทำแผลที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
ก็ได้เจอกับทางครอบครัวของคุณหมอกระต่าย
นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณหมอกระต่ายนะคะ
ที่มาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของทางคดีต่างแล้วก็ได้ก้มกราบคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอกระต่าย
ก้มกราบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต นี่คือภาพที่สอนอพญาไทค่ะ นี่ฮะ
คุณพ่อก็บอกว่าก็ไม่เครียดแค้นหรอก แต่ก็ยอมรับว่าความรู้สึกเสียใจและความโกรธเนี่ยมันก็ต้องมี
ท่านผู้ชมครับ พนักงานสอบสวนได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของสิบตำรวจตรีนรวิทย์คนขี่จักรยานยนต์แล้ว
ผลปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายมีค่าเป็นศูนย์นะฮะ

ก็คือไม่ได้เมาแล้วขับไม่ได้เมาแล้วขี่

มีคนบอกว่าทำไมแจ้งข้อหาแค่ข้อหาเดียว

ขับรถโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีข้อหาพรบจราจรทางบก
ในข้อหานำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง
มีข้อหาขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
มีข้อหาไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทาง

แล้วก็ข้อหาพรบรถยนต์นะฮะ

ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วยไม่ได้เสียภาษีด้วย
ทั้งหมดที่โดนแจ้งไปคือห้าข้อหานะคะ
นี่นะ คนก็สงสัยเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่

ท่านผู้ชมครับสิบตำรวจรีนรวิทย์คนนี้นะครับ
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

รับว่าตัวเองขับรถมาเร็ว

ว่ามีคนกำลังเดินข้ามถนนอยู่

มีความผิดอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นคดีที่ไม่สามารถยอมความได้ด้วย
ส่วนรายละเอียดในคำให้การต่างอยู่ในสำนวนคดี
ยืนยันว่าตามหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตอนนี้ได้แจ้งข้อกล่าวหาในทุกข้อกล่าวหากับผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือสิบโนตรีนรวิทย์แล้วไม่มีการปล่อยประละเลยทางด้านคดีความ
ส่วนที่มีกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงให้ประกันตัวไป
คือต้องไม่เรียกว่าประกันตัวสิปล่อยตัวไป
โดยไม่ใช้หลักประกัน ค่ะ อ่าคือปล่อยตัวไปโดยไม่ใช้หลักประกัน
ภูมิกับการสอนอพญาไทยบอกว่าเนื่องจากผู้ต้องหาได้เข้ามามอบตัว
หลังจากไปทำแผลที่โรงพยาบาลเสร็จและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
แล้วเดี๋ยวก็จะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
อันนี้มีคนถามกันเยอะว่าถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตำรวจหรือว่าเคสอื่น
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขามามอบตัวมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ย
จะปล่อยตัวแบบนี้เหมือนกันไหม เออ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
แต่ซ้ายมือนั่นคือภาพของคุณหมอกระต่ายนะฮะ ใช่ค่ะ
คือเห็นเฟซบุ๊คของคุณหมอกระต่ายแล้วก็ต้องต้องยอมรับว่า
คือเธอช่างมีความสดใสแล้วก็เป็นคุณหมอที่มีอัธยาศัยดี
เหมือนที่เพื่อนบอกจริง คือทั้งสวยทั้งเก่งทั้งร่าเริงค่ะ
ผลการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานต่างเนี่ยนะครับ
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ผลการชนะสูตรพลิกศพของคุณหมอกระต่าย
ผลการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์ภาพจากกล้องวงจรปิด
ทั้งหมดคือหลักฐานที่พนักงานสอบสวนบอกว่า
จุดเก็บของกลางอยู่ด้านหลังสอนอพญาไทย
ตอนนี้ยังเก็บอยู่ที่สอนอพญาไทยนะครับเป็นรถของกลางในคดี
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ติดอยู่นะครับ
ไฟท้ายมีไหมฮะภาพนี่ครับ
คือไฟท้ายรถก็ชำรุด นี่คือมันชำรุดจนมีไฟติดตลอดเวลา ค่ะ
มีความเสียหายที่ไฟด้านหน้าที่แตกหมดนะครับ
รถด้านหน้านี่พังยับเลย นี่นะฮะ ด้านข้างรถฝั่งขวาก็มีรอยแตกเป็นแนวยาวไปหมด
รถจักรยานยนต์ ตรงนี้เนี่ยภูมิกับการสอนอพญาไทยบอกว่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ว่าเป็นรถของใครอะไรยังไงเป็นรถจักรยานยนต์ของกลางแล้วตำรวจเอาไปขี่หรือเปล่า
คือมีคนพูดออกมาเยอะว่าเนี่ยเป็นรถตำรวจของกลางเป็นรถของกลางที่ตำรวจยึดมาได้และแอบเอามาขี่
อันนี้ที่คนเขาพูดมา ภูมิกับการสอนอพญาไทยบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล นะก็ต้องไปตรวจสอบกับทางต้นสังกัดเขา
แต่เบื้องต้นเนี่ยยืนยันได้ว่าไม่ใช่รถที่นำมาสวมซากนะประเด็นด้านการครอบครองรถสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ให้การว่าได้มาโดยชอบหรือโดยมิชอบเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
เนื่องจากมีการกล่าวอ้างว่าเป็นรถที่ซื้อมานะต้องไปทำการตรวจสอบสัญญาการซื้อขายก่อน
คือถ้าคุณซื้อมาจริงเนี่ยซื้อมาจากไหนอะไรยังไง
ใช่ซื้อเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงกับใคร
ซื้อมามันก็ต้องมีที่มาของการซื้อแล้วทะเบียนอยู่ไหน
ทำไมไม่ไปเสียภาษีจ่ายภาษีประจำปี
นั่นน่ะสิ เนี่ยคาดว่าไม่เกินวันสองวันก็รู้เรื่องของรถตรงนี้นะครับ
ถ้าพบว่าหลักฐานการทำผิดอะไรเกี่ยวกับรถเนี่ย

สำหรับคดีหมอกระต่ายเนี่ยนะคะมีทนายออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์บอกเลยค่ะว่า
กรณีเคสนี้นี่นะถือว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
มีความผิดหลายข้อหามากโทษที่โดนเนี่ยต้องมีทั้งจำทั้งปรับ
และเจ้าทุกข์สามารถเรียกร้องค่าสินใหม่ทางแพ่งเพิ่มได้ด้วยนะคะ
ลองฟังเสียงทนายภัยศาลดูค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับขับด้วยความเร็วนะครับชนคุณหมอจนถึงแก่ความตายนะครับตรงทางม้าลายนะครับ ซึ่งเป็นเขตชุมชนเมืองนะฮะตรงนี้มีความผิดชัดเจนนะครับ ตามพระราชบัญญัตินะครับพรบจราจรทางบกกฎกระทรวงนะครับ ได้กำหนดความเร็วของรถแต่ละประเภทไว้ในเขตชุมชนเมืองนะครับ
แล้วก็ยังเข้าข่ายความผิดนะครับ ตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง นะครับ ประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
จำคุก สิบ ปีปรับ สองแสนนะครับ และทางผู้เสียหายนะครับ หรือญาติผู้เสียชีวิตสามารถเรียกร้องค่าสินไหมทางแพ่งได้นะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของพรบจราจรทางบก
อันนี้เป็นกฎหมายนะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เกี่ยวกับทางม้าลาย
บอกไว้แล้วกันเผื่อใครไม่รู้นะคะ
มีมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สี่ เขาบอกไว้ชัดเจนนะคะว่า
คือถ้าสัญญาณจราจรเป็นไฟสีเขียวให้เลี้ยวหรือว่าให้ตรงไปเนี่ย
คุณสามารถขับรถตรงไปได้ตามทิศทางที่ลูกศรชี้
แต่ต้องขับด้วยความระมัดระวัง

และต้องให้สิทธิ์แก่คนเดินเท้าในทางข้าม

แม้คุณจะเป็นไฟเขียวคุณต้องให้สิทธิ์เขาก่อน

ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่แซงรถขึ้นหน้ารถอื่น
ในระยะสามสิบเมตรก่อนถึงทางข้าม

ในระยะสามสิบเมตรก่อนถึงทางข้ามอยู่แล้ว

ผู้ขับขี่ที่ขับรถเข้าใกล้ทางร่วมทางแยก

ต้องหยุดต้องลดความเร็ว
ซึ่งราชกิจจานุเบกษากฎกระทรวง
กำหนดอัตราความเร็วสำหรับการขับรถปี สองพันห้า

รถมอเตอร์ไซค์ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน

มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลวัตต์ขึ้นไป

ตั้งแต่สี่ร้อยลูกบาทเซนติเมตรขึ้นไป
ให้ใช้ได้ที่ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าบิ๊กไบท์คันนี้ใช้ที่เท่าไหร่ อืม

ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาท
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคือกฎหมายก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมสะพานลอยก็ส่วนหนึ่ง

ทั้งหมดเนี่ยคือเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
หรือว่าสิ่งต่างที่เป็นวัตถุ

สำคัญนะผมว่านะ ใช่ไหม มันอยู่ที่บุคคลนะ
คุณเจอทางม้าลายคุณจะชะลอหรือเปล่า คุณเจอสัญญาณไฟตรงทางม้าลาย
คุณจะเห็นไหมคุณจะได้สังเกตบ้างไหมว่าเอ้ยข้างบนมันมีนะ
บางคนบอกอ๋อไม่เห็นเลยไฟติดตรงไหนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยจอดไม่เคยชะลอกันเนี่ยใช่ไหมคือมันต้องมีกฎหมายอีกกี่ฉบับ
มันจะต้องมีอะไรอีกมากมายเยอะแยะไปหมดหรือยังไร
ถึงจะได้แบบเออเบากันหน่อยอะไรแบบ
ต้องทำขนาดไหนคะต้องทำขนาดไหนถึงจะมองเห็นกันนะเนาะ